ดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมาหน่อยค่ะ
เกิดขึ้นตรงถนนผนโยธินนี่เอง
คือรถปอสายยี่สิบหกเนี่ยเขาก็ขับมา

ตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์กลิ้งมาอยู่กลางถนน
แล้วตอนปอมาเนี่ยโอ้โหล้อหลังอะค่ะเหยียบทับนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยนะคะ
ซึ่งตำรวจสนบางเขนก็ได้รับแจ้ง
ว่ามีอุบัติเหตุเป็นรถปอทับรถมอเตอร์ไซค์
มีคนเสียชีวิตตรงถนนผนโยธินขาเข้า
ปากซอยพหนโยธิน สี่สิบสี่ เขตจตุจักรค่ะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้มันเป็นถนนสามเลน
แล้วรถมอเตอร์ไซคันที่ประสบเหตุ
เลขทะเบียนสรศรีพพานสรศรีสี่สอง
กรุงเทพมหานครล้มคว่ำอยู่
มีผู้เสียชีวิตก็คือนายสันติรอบรู้อายุสี่สิบเก้าปี
สภาพศพก็คือนอนคว่ำหน้ามีเลือดไหลอาบนะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบสภาพศพมีบาดแผลกระโหลกศีรษะแตก
วกกันน็อกเต็มใบที่ผู้ตายใส่มา
อยู่ในสภาพแตกบิดเบี้ยวตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีรถปอสายยี่สิบหกที่วิ่งระหว่างอู่บางเขน
อนุสวรีชัยสมรภูมิเนี่ยจอดอยู่ในช่องเลนซ้าย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องถ่ายภาพเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างเอาไว้
จากการสอบถามคนขับรถเมย์ก็คือนายนรงศักดิ์อินตา
อายุสี่สิบสี่ปีที่เป็นคนขับปอเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตัวเขาขับรถออกจากอู่บางเขน
มุ่งหน้าไปที่อนุสวรีก็มีผู้โดยสารนั่งมาเต็มคันรถ
ช่วงประมาณหกโมงเช้าใช้ความเร็วประมาณสักหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

พอขับมาถึงช่วงหน้าปากซอยพะหนโย
ทีนี้แท็กซี่เนี่ยประกบข้างในเลนขวา
คนขี่ก็เลยกระเด็นนอนกลิ้งมาอยู่ที่พื้นกลางถนน
จังหวะนั้นเป็นช่วงที่นายนรงศักดิ์เนี่ยเขาขับปอยี่สิบหกมาพอดี

ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ใด
แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนคนขับรถปอ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณนั้น
เพื่อสรุปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปด้วย
นี่เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยนะคะ ครับ